นี่มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหลายเรื่องนะครับ
แต่ว่าประเด็นร้อนที่สุดก็คือกรณีที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ได้ออกมาเปิดใจในงานเลี้ยงสื่อมวลชนสายทหารนะครับ
โดยบอกว่าหากประชาชนไม่ต้องการตน
ก็พร้อมจะลาออกจากตำแหน่งทันที

หลังจากตกเป็นเป้าโจมตีเรื่องนาฬิการูอยู่พักใหญ่
เป็นอีกครั้งที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกมาเปิดใจว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยขอร้องให้สื่อต้องทำตามคำสั่ง
แต่อยากให้มองว่าตลอดการรับราชการมากว่า ห้าสิบ ปี
ไม่เคยทำอะไรให้ประเทศเสียหาย
หากวันนี้ประชาชนไม่ต้องการตัวเองแล้วก็พร้อมไปจากตำแหน่งนี้
โดยตลอดว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรต่างๆเลย
ก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าว่าผมได้ทำอะไรที่เสียหายกับประเทศชาติ
กับบ้านเมืองว่าผมเข้ามาก็เข้ามาด้วยความที่
อยากจะมาช่วยเหลือบ้านเมือง อยากจะมาทำงานให้บ้านเมือง
มัน

ต้องการผมก็พร้อมที่จะ
ที่จะไปจาก ตำแหน่ง
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกับทุกสายทหารทุกคนว่า ก็ก็ดูเอาแล้วกันมาว่าว่าผมทำงานมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีนั้น
นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่า
เหตุผลที่ทำให้สังคมสนใจ และไม่ยอมปล่อยให้ประเด็นนาฬิการู
ผ่านเลยไป ก็เพราะเห็นว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เป็นเรื่องสำคัญ จึงอยากให้รัฐบาลกลับไปดูว่า
ได้ทำตามมาตรฐานที่วางไว้หรือไม่ โดยเฉพาะข้อแรก
ต้องไม่รับของขวัญหรือของกำนัน ต้องไม่รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
ยกเว้นการให้โดยธรรมจัญญา หากใครฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติ
ให้ถือว่ามีความผิดร้ายแรง ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่ม วี วอล์ก ในวันนี้
แปด แกนนำได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ขัดคำสั่งของหัวหน้าคณะคสชฐานชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไป
โดยใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง ท่ามกลางผู้สนับสนุนที่เดินทางมาให้กำลังใจ
หน้าสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ทั้งหมดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
หากกลุ่มวีวอล์กจะรวมตัวกันอีกครั้งในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้
คงต้องจัดตำรวจเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้ แต่จะรวมตัวได้ต้องทำเรื่องขออนุญาตชุมนุม
ตามขั้นตอนก่อนเท่านั้น ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกยอมรับว่า
การทำงานของรัฐบาลย่อมมีทั้งคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจ
ที่ผ่านมาพยายามจะพูดคุยกับกลุ่มที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา ขอย้ำว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
เพราะเกรงว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรง และนำพาบ้านเมืองกลับไปสู่สถานการณ์เดิม
ซึ่งได้กำชับฝ่ายความมั่นคงให้ดำเนินการอย่างรอบคอบรัดกุม ไม่ให้เกิดการเผชิญหน้า